แต่เดี๋ยวมาดูเรื่องของภารกิจรองนายกรัฐมนตรีหน่อย
เมื่อวานนี้ค่ะเดินทางไปบุรีรำ

แล้วก็มอบรางวัลการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลก
แต่ทีนี้ค่ะมีเสียงเป็นเสียงโห

เสียงโหนี้คือเสียงโหต้อนรับ

แล้วท่านรองนายกจะพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไง

บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเปิดการแข่งขัน มอเตอร์
เขาโหต้อนรับไงเขาโหต้อนรับ

แต่แต่ท่านรองก็ได้ยินเสียงแบบดังดังดังดัง

ดีใจเลยได้ยินเสียงนั้นขึ้นมา

โอ้โหได้อะไร

ท่านรองนายกก็คิดบวกไว้นะฮะ

ตนก็ได้ยินเสียงดัง
ไม่ได้รู้สึกดีใจอะไรก็รู้สึกปกติ
ส่วนที่โซเชียลระบุว่าเป็นการโหไล่นั้น

ก็นี่แหละดีแล้วคิดบวกสบายใจดี
ให้คุณผู้ชมดูเองเพราะว่าคลิปเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห

กับชื่อของการจัดกิจกรรมนี้

มาจบเรื่องภารกิจรองนายกนะคะ
ดูภารกิจนายกรัฐมนตรีบ้างคุณผู้ชม

ก็เดินทางไปร่วมประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือ
ุ่มน้ำโขงกับญี่ปุ่นครั้งที่๑๐นะคะ
เดินทางระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ ตุลาคมนี้
ไปญี่ปุ่นก็จะมีการไปเข้าหารือกับทวิภาคี
กับนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะคะ
ธรรมเนียบรัฐบาลญี่ปุ่นกรุงโตเกียว
ก่อนการประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือ

โดยพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันนะคะว่าทางไทยเนี่ย
รัฐบาลไทยก็เดินหน้าปฏิรูปประเทศ
สู่ความเป็นประชาธิปไตยที่ยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ยืนยันเรื่องของระยะเวลาในการเลือกตั้ง

ว่าจะเลือกตั้งภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าคือปี หกสอง นะคะ ยืนยันการเป็นประชาธิปไตยของไทยก็จะมีการเลือกตั้งภายใน เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ก็ขอขอบคุณญี่ปุ่น รัฐบาลญี่ปุ่นมาโดยตลอดนะครับ เราจะดูแลนักธุรกิจญี่ปุ่น ประชาชนญี่ปุ่นในไทยอย่างดีที่สุด แล้วก็ขอเชิญท่าน
ยกอาเบะเยือนไทยในปีหน้าเพื่อร่วมการ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็กล่าวขอบคุณรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ
ที่เข้าใจแล้วก็สนับสนุนไทยมาโดยตลอด
ยินดีที่เอกชน ญี่ปุ่นเนี่ย มีความมั่นใจในการดำเนิน ธุรกิจในไทยเพิ่ม ขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยนะคะให้ความร่วมมือ กับฝ่ายซึ่งเป็นประธาน เพื่อ ให้การ ประชุม